จากนี้ไปคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่อีกไม่ถึงเดือนแล้วนะ
เราจะได้เลือกตั้งผู้ว่ากทมกันแล้ว
เย่เลยนะพี่ปุ้ยนะไม่ได้เลือกมานานมาก
รอมาตั้งหลายปีนะแปดปีแล้ว
ไทยรัฐทีวีเราจะเกาะติดเลยทุกความเคลื่อนไหวของบรรดาผู้สมัครครับ
อยากรู้ไหมแต่ละคนมีนโยบายอะไรเขาไปลงพื้นที่ไปหาเสียงกันแบบไหนบ้าง
มาติดตามกันเต็มในส่องสนามผู้ว่ากทมครับ ค่ะ
นี่เราเริ่มกันที่อดีตผู้ว่าคนล่าสุดเลย
บิ๊กวินนะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
สมัครผู้ว่ากรทมหมายเลขหกนะครับ

อ่าใช่ฮะนี่ท่านก็ไปเปิดเวทีปราศัยใหญ่ที่อุทยานเบญจสิริครับ
ถือเป็นการปราศัยใหญ่ครั้งที่สองของท่านนะครับ
โดยมีการประกาศทำสี่เรื่อง
เพื่อคนกรุง เขาชูแนวทางแก้ปัญหากรุงเทพอย่างตรงจุด
ตรงใจคนเทพคนกรุงเทพกับปัญหาใหญ่สี่ด้านด้วยกัน
มีอะไรบ้างล่ะที่คนกรุงเทพเจอรถติดเลยแน่นอนล่ะ

แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการขายสิทธิ์
เข้าถึงรักษาการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลประจำเขตนี่

หมายเลขหกไปแล้วไปดูหมายเลขสิบเอ็ดกันหน่อยนะคะ
คุณสิทธาธิวารีค่ะคุณผู้ชมผู้สมัครหมายเลข
เมื่อวานนี้ลงพื้นที่ตลาดหนองจอกโอ้โหนำโดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานที่ปรึกษาพรรคกันนะคะพรรคไทยสร้างไทยค่ะเมื่อวานนี้นำทีมปราศัยกลางตลาดเลยนะคะ
เขาชูนโยบายอาสาแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนหนี้นอกระบบ
ด้วยการตั้งกองทุนคนตัวเล็ก

นี่จะเป็นกองทุนคนตัวเล็กค่ะเพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่ม
เข้าถึงแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำที่เป็นธรรมและเท่าเทียม
คุณสิทธาธิวารีผู้สมัครหมายเลขสิบเอ็ดนะคะ
ลงพื้นที่อีกจุดหนึ่งด้วยเมื่อวานนี้ค่ะ
สรรพสินค้าชื่อดังพร้อมกับคุณยุรนันพมรมนตรีนะคะ
ไปขอคะแนนเสียงจากกลุ่มวัยรุ่นถูกต้อง

แซมนี่พระเอกตลอดการนะคะเข้าได้กับทุกกลุ่มเลยนะคะ
วัยรุ่นก็ได้หน้ายังเด็กอยู่เลยค่ะนะนี่ค่ะคุณผู้ชม
จากตัวแทนของพักไทยสร้างไทยครับมาดูผู้สมัครอิสระ

สมัครหมายเลขแปดนี่เขาลุยเดี่ยวไปเลย
ลงพื้นที่บางกะปิสะพานสูงไปเจอกับพ่อค้าแม่ขายในตลาดเช้าครับ
ทำไมผมรู้สึกว่าคุณชัชชาติเนี่ยต้องโอ้โหกล้ามใหญ่ตลอดเวลา
กล้ามปูตลอด แขนเขินเนี่ยโอ้โหเป็นกล้ามเลยนะฮะ

มีการสำรวจทีไรนี้ก็ยังเป็นตัวเต็งอยู่นะครับ
นี่โชว์การเข้าถึงชาวบ้านระดับรากย่าครับไปรับฟังปัญหาจากทุกพื้นที่เลย
ชูแนวทางการบริหารกรุงเทพมหานครแบบโปร่งใสครับ
ให้ประชาชนมีส่วนร่วมประเมินผลงานผู้ว่าแล้วก็ผอเขตด้วย
ให้ประชาชนมีส่วนกำหนดทิศทางการพัฒนากรุงเทพ
ทำให้การเมืองเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ
ตามแผงครับแผงแม่ค้าผลไม้อะไรก็ไปหมดเลย
แจกใบปริวนะคะในนั้นก็จะมีเรื่องของนโยบายของคุณชัชชาติด้วยนะคะ
ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของพี่เอ๊หน่อย
ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะคะผู้สมัครหมายเลขสี่จากพรรคประชาธิปัตย์
พี่เอบอกว่าไม่หวั่นแม้หวั่นเรื่องมากนะคะ
ควงคุณอภิรักษ์โกสโยธินอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ทักทายคนที่ออกกำลังกายที่สวนหลวงลเก้าเขตประเวทค่ะ
นี่เมื่อวานพี่เอ๊ก็ชูเรื่องของการเพิ่มพื้นที่สีเขียว
ปอดให้กับคนกรุงเทพอันนี้ดีมากเลยนะคะ
โดยมีทั้งโครงการระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาว
เป้าหมายให้กับคนกรุงเทพได้มีพื้นที่สูดอากาศทำกิจกรรม
แถมยังช่วยเรื่องของอากาศและลดมลพิษด้วย
สองจุดห้า เนี่ยโอ้โหกรุงเทพเนี่ยติดอันดับโลกนะ ใช่ฮะ อ่า
เราก็ส่องสนามผู้ว่ากทมแบบนี้ได้ทุกวันในทุกช่วง ข่าวด้วยนะฮะ ค่ะ